เพราะว่าเป็นเรื่องของคุณป้าท่านนี้อายุห้าสิบสองปีแล้ว
คุณป้าอยู่บ้านหลังนี้นะคะบอกว่าอยู่กับคุณแม่
เสร็จแล้วมีปัญหาเรื่องมีปากเสียงกับแม่
ด้วยความที่เธอรักหมาสองตัวมาก
คือหมาสองตัวเนี่ยรับเลี้ยงมาแล้วปรากฏว่าแม่ก็ไม่ได้ชอบหมา
พอทะเลาะกับแม่เสร็จก็เลยแม่เนี่ยก็โทรไปหาพี่ชาย
และพี่ชายเนี่ยก็เลยมารับตัวคุณแม่ไปต่างจังหวัด
แล้วเดี๋ยวบอกเธอว่างั้นเดี๋ยวไปหาห้องเช่า
ห้องเช่าที่มันมีหมาอยู่ด้วยได้แล้วกัน

แต่คุณป้าบอกอยากไปด้วยเขาไปกัน

สุดท้ายเอาอย่างนี้งั้นหอบเสื้อผ้ามาสักหน่อยนึง
หมาอีกสองตัวจูงกันมานอนข้างถนนเลยแล้วกัน
และแน่นอนแบบนี้พอชาวบ้านผ่านไปผ่านมา
เขาบอกมันอันตรายไปเรียกเจ้าหน้าที่
ตามเจ้าหน้าที่ทั้งพมเองก็มา

ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งก็มา

มายืนเกลี้ยกล่อมเธอเธอร้องไห้ตลอดเวลานะคะ
ผู้หญิงท่านนี้นะคะที่บอกว่าหอบเสื้อผ้าจูงหมามานอนอยู่ริมถนน
ตรงไหนที่มานอนแถวหน้าศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองวัดจีนประชาสโมสร
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานี่แหละค่ะ
พูดไปเล่าไปร้องไห้ทั้งน้ำตา
อย่างที่บอกว่าชาวบ้านเห็นแล้วก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับเธอ
แล้วดูแล้วเธอน่าจะเครียด
คืออยู่ในสภาวะเครียดตลอดเวลาแล้วดูเธอดิ
เธอลูบหัวหมารักหมาจริงนะคะ
พอจะสอบถามได้ชื่อมาค่ะ
เธอคือนางสาวสุธิดาอายุห้าสิบสองปี

มีเสื้อผ้าสักหนึ่งห่อหมากับสองตัวค่ะที่อยู่กับตัวเธอ
ก่อนหน้านี้อย่างที่ขวัญเล่าอยู่กับแม่
ซึ่งห้องที่อยู่จริงก็ไม่ใช่บ้านที่ซื้อนะเป็นห้องเช่า
แต่ย้ายมาอยู่ไม่นานด้านไปมีปากเสียงกับแม่

โทรหาพี่ชายพี่ชายเนี่ยทำงานอยู่สัตหีบนะคะ

แล้วด้านมาคืนห้องเช่าที่เธออยู่กับแม่นั่นแหละที่ฉะเชิงเทรา
ทีนี้พี่ชายบอกเอางี้เดี๋ยวให้เงินแล้วกัน
ไปหาห้องใหม่นะแล้วไปดูห้องที่เขาเลี้ยงหมาได้

เพราะคุณพี่สุธิดาอยากไปอยู่ด้วยกับแม่กับพี่ชาย
แต่พี่ชายก็ไม่ชอบหมาเหมือนกันไปเดี๋ยวทะเลาะกันอีก
เธอเลยน้อยใจค่ะออกมานอนริมถนนแบบนี้
หวังว่าพี่ชายจะมาตามหามางอนง้อแล้วรับไปอยู่ด้วย
แต่ล่วงเลยไปหลายชั่วโมงพี่ชายไม่มานะคะเครียดค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่พยายามเจรจาบอกว่าเอางี้ก่อนไหม
สุธิดาเดี๋ยวไปตรวจสุขภาพไปหาหมอกันก่อนที่โรงพยาบาลพุทธโสธร
ออกจากหมาแยกจากหมาก่อนได้ไหมเธอไม่ยอมค่ะ
รักมากเลยคุณคิงแล้วก็พูดบอกเจ้าหน้าที่
ก็หมามันมีชีวิตจะไปให้แยกจากกันจะทิ้งมันไว้อย่างนี้ได้ยังไง
สุดท้ายค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องประสานตำรวจ
มารับตัวเธอไปไปกับหมาด้วยคุณคิง
แล้วก็ขึ้นรถอะงั้นไปด้วยกันไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะติดต่อทางญาตินะคะ
เพื่อมาพูดคุยและประสานหาทางออกจะเอายังไงจะอยู่กันแบบไหน
ตอนนี้นำตัวเธอเนี่ยเดินทางไปที่บ้านพันธุ์ค่ะ
ซึ่งเป็นศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งก่อนในเบื้องต้นนะคะ